อะแม่ชมไปแล้วดิฉันบอกเลยว่า

แต่เป็นพระเอกในชีวิตจริงของสาวชมพู่ค่ะ
น็อตวิสรุธนะคะบินตาม
บินตามไปดูแลภรรยาเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณน็อตเนี่ยเดินมาแบบมาดเท่เลยนะ
นี่ เออพระเอกในชีวิตจริงของชมพู่อารยานะครับ คู่นี้เขาแต่งตัวจัดกันทั้งคู่
ล่าสุดก็บินรัดฟ้าไปหาคุณชมพู่ที่ฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้ว
โดยพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการคู่บุญของสาวชมเขาเนี่ย

พร้อมกับแคปชั่นว่ามาแล้วสุดอ่า
นี่ที่ฉันพยายามจะอ่านตามเสียงแคปชั่นของพี่หวานเจี๊ยบ

แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเรื่องที่หนุ่มน็อตบินตามไปเทคแคร์นะ

ปกติเราจะเห็นคุณน็อตใส่สูตรผูกไทยดูแบบมาสแมนนักธุรกิจ
ฐาน แต่มาคราวนี้ด้วยความที่ภรรยาเป็นแฟชั่นนิสต้า
เพราะฉะนั้นสามีต้องทำตามภรรยา
แล้วจะอยู่ด้วยกันได้นั่นเองนะคะ
อวดความแบบความแซ่บเหมือนกันนะ

คุณชมพู่กำลังจะไปอวดความสวยบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานทั้งทีนะคะ
จะให้ว่าที่คุณพ่อลูกแฝดน้อยกว่านี้ได้อย่างไร

แฟชงแฟชั่นต้องแมทกันนะ

ดิฉันจะตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อนะคะ ใช่ค่ะ